สถานการณ์โควิดสิบเก้าเนี่ยโดยเฉพาะในกรุงเทพ
ตัวเลขผู้ติดเชื้อที่หลักพันเนี่ยต่อเนื่องแทบทุกวัน

ทำให้เรื่องของเตียงพยาบาลตอนนี้ก็แทบไม่พอในกรุงเทพ
วันนี้มีประชุมสอบคอชุดใหญ่นะครับ
พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาประชุมกับคณะแพทย์ด้วย

มีข่าวว่าจะล็อกดาวน์กรทมหรือเปล่า

ทั้งคุณหมอทั้งอาจารย์ทั้งนักวิชาการเสนอว่าล็อกดาวน์กรทมดีไหม

ล็อกดาวน์กรุงเทพหลังประชุมเสร็จนะครับ
นายมนตรีนะครับบอกว่าความชัดเจนหลังได้ประชุมพิจารณาข้อดีข้อเสีย
ข้อเสนอให้ล็อกดาวน์กรุงเทพและพื้นที่สีแดงเนี่ย
ตอนนี้นะครับท่านผู้ชมครับหลังจากหารือร่วมกันที่ประชุมมีความห่วงใยคลัสเตอร์
การจะไปล็อกดาวน์ทั้งหมดเลยเนี่ยเดี๋ยวมันจะมีผลกระทบเป็นวงกว้างคือเดี๋ยว
เพราะฉะนั้นก็เลยจะปิดแคมป์คนงานก่อสร้างหนึ่งเดือนนะครับ
เพื่อระงับยับยั้งการแพร่ระบาด
โดยในหนึ่งเดือนที่ปิดนี้กระทรวงแรงงาน
จะเข้าไปดูแลการจ่ายเงินชดเชยให้นะฮะ
ทั้งเรื่องของข้าวปลาอาหารอาหาร

คือปิดนี่ปิดจริงห้ามเคลื่อนย้ายนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวหลายคนจะเป็น
ห่วงเอาปิดแคมป์คนงานก่อสร้างหนึ่งเดือน เขาก็ไม่มีงานทำไม่ได้
ทำงานเขาไม่กลับออกพื้นที่ไปต่างจังหวัดต่างจังหวัดกันหมดเหรอ
ให้อยู่ในนี้เดี๋ยวค่าแรงค่าชดเชยต่างกระทรวงแรงงานไปดูแลให้

ปิดในกรุงเทพปริมณฑลสี่จังหวัดภาคใต้
คือปัตตานียะลานราธิวาสและจังหวัดสงขลา
นี่นะฮะปิดเป็นเวลาหนึ่งเดือนด้วยกันเอาฟังนายกนะครับ
รับฟังจากท่านผู้ที่เกี่ยวข้องทั้งหมดก็มีความเป็นห่วงใยเกี่ยวกับกลุ่ม
นะจากข้อมูลทั้งหลายฝ่ายด้วยกันเนี่ยก็คือการจะต้องปิดแคมป์เหล่านี้
เพื่อระงับการแพร่ระบาดแต่ปิดแล้วจะทำยังไง
กระทรวงแรงงานก็จะเข้าไปดูแลในการค่าใช้จ่ายของเขาในช่วงที่ปิดนะหนึ่งเดือนใช่ไหม เราเตรียมปิดหนึ่งเดือนนะ
นะเขาจะต้องอยู่ในพื้นที่จำกัดของเขา ต้องควบคุมตรงนี้ไว้ให้ได้คือคลัสเตอร์ กลุ่มแคมป์แรงงานเหล่านี้กทมปริมณฑลทั้งหมดเนี่ยคือสิ่งที่หารือกันวันนี้นะ แล้วก็มีกทมมีปริมณฑลแล้วก็สี่จังหวัดภาคใต้มั้ง

แล้วก็ตัวเลขเหล่านี้มามาประเมินมาพินาทั้งหลักการของด้านสาธารณสุข
หลักการของคุณหมอต่างแล้วก็ในด้านการปฏิบัติของฝ่ายบริหารตรงนี้
กระทรวงมหาดไทยกระทรวงแรงงานที่มีส่วนเกี่ยวข้องกันทั้งหมดนะจ๊ะ

อีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของการจะต้องไปดูว่า
กิจการใดที่ที่จะทำให้เกิดการเสี่ยงต่อการติดโรคนะ
เราคงไม่ได้ใช้คำว่าปิดทั้งหมดนะ

เป็นการชั่วคราวนะเพื่อจะได้ดูว่าเอ๊ะ
แล้วมันมันมันมันอะไรล่ะมันถูกหรือไม่มันเป็นเป้าหมายจริงหรือเปล่า
เป็นการควบคุมโรค

นี่แหละฮะส่วนตัวเลขผู้ติดเชื้อวันนี้ก็ สามพันหกร้อย นะครับ